ผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการเครียดนะครับ

หอบลูกหนีไปหลังเกิดการทะเลาะกัน
ก็เลยไปดื่มสุราจนเมา
เมาแล้วก็เลยซื้อน้ำมันมาราดไฟ
เพื่อจะจุดไฟเผารถยนต์
แต่รถยนต์ที่เผาไม่ใช่รถยนต์ของตัวเอง
เป็นรถยนต์ของเพื่อนบ้านนะครับ
นี่คือภาพวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์ชายคนนี้นะฮะ

ราดลงไปในรถยนต์กระบะแล้วก็รถยนต์แวน
จอดอยู่บริเวณริมถนนในตำบลบึง

ก่อนที่จะจุดไฟเผารถทั้งสองคัน

รถสองคันได้รับความเสียหายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามของเมื่อวานนี้
ชาวบ้านผู้ประสบเหตุก็ได้ช่วยกันดับไฟฮะ
ก่อนที่รถดับเพลิงของเทศบาลจะมาถึง
แล้วก็ใช้เวลาในการดับไฟอีก สามสิบ นาทีครับ
จากการสอบสวนตำรวจสพนขามก็พบว่า

กาวิบูรณ์อายุ สามสิบห้า ปีครับ
ซึ่งตั้งร้านอยู่ติดกับเจ้าของรถทั้งสองคันที่ถูกเผาไปนี่แหละ

ตำรวจรวบรวมหลักฐานเพื่อขอหมายเรียก
ศักดิ์มาดำเนินคดีแล้วนะครับ ด้านของเจ้าของรถกระบะคันหนึ่งที่ถูก
เผาไปนะ เล่าให้ฟังว่าเธอและนายสมศักดิ์เนี่ย
เป็นเพื่อนบ้านกัน ตั้งร้านอยู่ในอาคารพาณิชย์หลังเดียวกัน
เคยมีปากเสียงทะเลาะกันจากเรื่องของการวางป้ายน้ำมัน
บังหน้าร้านกันนะฮะแล้วก็เรื่องของการรดน้ำต้นไม้
มันกระเด็นไปถูกทำให้บาดหมางกันมาสามปี
และคิดว่าเรื่องน่าจะจบลงแล้วจนมาเกิดเหตุดังกล่าวนะครับ
ซึ่งหลังก่อเหตุแล้วนายสมศักดิ์ได้ให้พี่ชายโทรมาสาภาพ
ว่าเป็นคนเกิดเหตุจริงเป็นคนก่อเหตุจริง
แต่ว่าไม่เกี่ยวนะกับเรื่องที่เคยขัดใจกันอยู่นะนะ
กับคุณเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวางป้ายบังหน้าร้าน
รดน้ำต้นไม้แต่มันเกิดจากความเครียดของผมเอง
เรื่องทะเลาะกับเมียของผมและเมียหอบลูกหนีไป
ดื่มเหล้าเมาไม้ก่อนจะไปซื้อน้ำมันเบนซินมาราดรถ
และจุดไฟเผาเพื่ออะไรเพื่อระบายแค้นส่วนตัว
อันนี้พี่ชายของนายสมศักดิ์เนี่ยเขาโทรมาบอกเจ้าของรถสองคันนี้นะครับ